แต่ตอนนี้เราก็ต้องสูดหายใจให้ทั่วท้องทั่วปอด
กับเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นละออง
ซึ่งไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพมหานครอย่างเดียวแล้วนะครับ
ต่างจังหวัดก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราไปขีดเส้นใต้เรื่องนี้พร้อมกันกับอาจารย์สุภาพค่ะ

ที่คนพูดกันทั้งบ้านทั้งเมือง
แต่ผมก็คิดว่าเรื่องของฝุ่นพิษคลุมเมือง
จะต้องขีดเส้นใต้ให้มันเสด็จน้ำ
เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรื่องเงียบไป
อย่างที่บอกครับการแก้ปัญหา ก็จะลานหย่อนด้วย
วันนี้ที่หยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
ปิดท้ายสัปดาห์เพราะได้เห็นสัญญาณว่า
กำลังจะมีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม

และอย่างชนิดที่ว่า ต้องใช้กฎหมายแก้
นั่นคือข่าวที่มาจาก
หัวข่าววันนี้บอกว่าประกาศใช้ยูโรสี่ รถจักรยานยนต์
ให้เตรียมตัวเจ็ดเดือน ชี้ราคาจะขยับขึ้นแน่
ข่าวนี้มาจากนายวัญชัยพนมชัย
เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สมอ.
ท่านเลขาวัญชัยบอกว่านายสมชายหานิรันดร์รัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรม
ที่รักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ได้ลงนามประกาศพระราชบัญญัติ
มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
กำหนดมาตรฐานรถจักรยานยนต์
เป็นการยกระดับมาตรฐานไอเสีย ขึ้นสู่ยูโรสี่ แปลว่า จะช่วยลดการปล่อยปริมาณสารมลพิษประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่
แต่จะมีผลกระทบด้านราคาสินค้าหรือราคาจักรยานยนต์
เบื้องต้นเนี่ย ถ้ายกระดับเป็นมาตรฐานไอเสียขึ้นยูโรสี่
ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ระบุว่ามีแนวโน้มว่าจะปรับราคาจักรยานยนต์ขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ แล้วคาดว่าจะประกาศใช้ได้อย่างเป็นทางการ
โดยให้เวลาผู้ประกอบการปรับตัว ประมาณเจ็ดเดือน
เนื้อหาสำคัญอยู่ตรงนี้เอาแล้วนะครับ
แปลว่าต่อไปนี้อีกเจ็ดเดือนข้างหน้ารถจักรยานยนต์ที่วิ่งในบ้านเรา
จะมีมาตรฐานไอเสียยูโรสี่
ยูโรสี่คืออะไรท่านไม่ต้องไปรู้เอาเป็นว่า มาตรฐานนี้จะทำให้ ไอเสียที่ออกมาเนี่ยดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
แล้วราคาจะต้องแพงขึ้น เพราะว่าเครื่องยนต์จะต้องมีคุณภาพมากขึ้น
แพงขึ้นเท่าไหร่ เขาบอกว่าประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ คนในวงการอุตสาหกรรมรถรถยนต์ คุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงษ์เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยกับการยกระดับมาตรฐานเรื่องนี้ เพราะว่าจะได้ช่วยลดมลภาวะ
ส่วนราคาจะปรับขึ้นประมาณเท่าไหร่ ยังไม่สามารถประเมินได้
ค่ายรถต้องคอยพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
นี่ไงครับที่ผมบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาเชิงนโยบายที่ชัดเจน
เป็นการแก้ปัญหาเชิงนโยบายที่เป็นการเป็นการเป็นการยั่งยืนเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ไม่ใช่วูบวูบวาบวาบเพราะว่าไอเสียที่ออกจาก
รถจักรยานยนต์เนี่ย มีปัญหามาก ทีนี้ ไอเสียที่ออกมาจาก รถบรรทุกรถหกล้อรถที่ใช้น้ำมันดีเซล
อันนั้นก็ต้องอีกช็อตหนึ่ง เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว ถ้ารัฐบาลกล้าตัดสินใจ
เพื่อรักษา สุขภาพของประชาชนก็ต้องเปลี่ยนแปลงสูตรน้ำมัน
การเปลี่ยนแปลงสูตรน้ำมันทำให้ราคาน้ำมันแพงขึ้นแง่ๆ เพราะว่าจะกลั่นน้ำมันจากน้ำมันดิบเนี่ย กลั่นออกมาเป็นน้ำมันดีเซลอีกมาตรฐานหนึ่ง กลั่นได้น้อยกว่า ราคาน้ำมันแพงกว่า
และถ้าราคาน้ำมันแพงกว่าผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่า ประชาชนต้องยอมรับผลกระทบ สินค้าจะต้องขึ้นราคาเพราะอะไรล่ะครับ เพราะน้ำมันที่ใช้ในการขนส่งเมื่อเพิ่มมากขึ้น ต้นทุนการขนส่งก็แพงขึ้นเมื่อต้นทุนการขนส่งแพงขึ้นพ่อค้าเขาก็ต้องมาบวกเข้าไปในราคาสินค้าคนไทยต้องใช้สินค้าแพงขึ้น พร้อมไหมล่ะ
น้ำมันสูตรเดิม ท่อไอเสียออกมามีปัญหาเหมือนเดิม แต่ถ้าเรายอมรับผลกระทบ เราจะได้สุขภาพที่ดีขึ้นมาแลกเปลี่ยน มันไม่มีอะไรวินวินหรอกครับ ทุกอย่างต้องมีต้นทุนทั้งนั้น
ฉะนั้นการแก้ปัญหาที่เราเดินหน้าอยู่เนี่ย ก็อยากให้ดูว่าประเทศจีนเนี่ย เขาทำเป็นตัวอย่างมาแล้ว
ประเทศจีนเนี่ย เขาเอาข้อมูลเขาเอาข้อมูลเขาเอาข้อเท็จจริงเขาเอาความจริงมาบอกประชาชนแล้วเขายังไงครับ เขากำหนดเลย ว่าเขาจะแก้ปัญหามลพิษในเจ็ดสิบกว่าเมืองเขาเนี่ย เขาจะแก้ภายได้ให้ได้กี่เดือน ภายในกี่เดือนจะต้องเห็นผล นี่ แล้วภายในกี่เดือนเขาต้องทำอะไรบ้าง เขาจะต้อง เขาจะต้องตั้งเป้าว่าเขาจะทำอย่างนั้นเขาจะทำอย่างนี้

การงดใช้ถ่านหินในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆทำหมด

เราควรจะเอาตัวอย่างว่าจีนเขาทำสำเร็จแล้ว
แล้วเรื่องหนึ่งที่จีนทำสำเร็จก็คือ
ผลจากการทำสำเร็จนั้นเนี่ย
อัตราการเสียชีวิตจากโรคปอด
การเสียชีวิตจากโรคเกี่ยวกับหลอดลม
การเสียชีวิตจากโรคหัวใจของคนจีน
ลดลงอย่างเห็นได้ชัด

จีนเนี่ยสื่อสารให้ประชาชนคนในประเทศรู้
คนของเขามีมากกว่าเรามากมาย

เรากำลังจะเจอเผชิญปัญหาอะไรอยู่
รัฐบาลกำลังทำอะไร
ประชาชนควรจะให้ความร่วมมือยังไง
คนจีนไม่ขัดข้องครับ
คนจีนยินดีให้ความร่วมมือ

บ้านเราผมคิดว่ามาถึงวันนี้
คนไทยก็ได้เห็นโทษเห็นพิษเห็นภัย

คนไทยจะยอมรับผลกระทบ
ที่เขาจะออกกฎหมายมาเปลี่ยนแปลงไหม
ถ้าคนไทยไม่ยอมรัฐบาล
รัฐบาลหน้ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
เขาก็ไม่กล้าเสี่ยงด้วยถ้าคนไม่ยอม
ฉะนั้นคนไทยคิดยังไง
คนไทยจะเอายังไงต้องถามตัวเอง

รัฐทั้งหลายก็ต้องช่วยด้วย

ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถยนต์
แต่เป็นมลพิษที่ออกมาจาก
การเผาไหม้ของโรงงานอุตสาหกรรม
ที่ ใช้ถ่านหิน
โรงไฟฟ้าทั้งหลายที่ใช้ถ่านหิน
โรงงานใหญ่ผลิตปูนซีเมนทั้งหลาย

โรงงานแถวภาคตะวันออกที่ใช้ถ่านหิน

เราจะเดินหน้าไปสู่จุดนั้นไหม
เราจะกล้าตัดสินใจเปลี่ยนไหม
คนที่อยู่ในในแนวทางที่ต้องเปลี่ยน

อันนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องที่เรากำลังจับตามองอยู่
ฉะนั้นเปลี่ยนสูตรเรื่องรถจักรยานยนต์

คนไทยยอมได้รับผลกระทบ
แต่ว่าการที่จะปรับโครงสร้าง
อุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรม
อันนี้คอยดูว่ารัฐบาลจะเอาจริงเอาจังแค่ไหน
เราจะกล้าทำอย่างเมืองจีนไหม

เพราะชัดเจนแล้วว่า คนเขาเป็นโรคน้อยลงตายน้อยลง
ในขณะที่คนไทยมีข้อมูลว่า
ช่วงเวลาที่ผ่านมาโรงพยาบาลไหน
ก็มีแต่คนไข้ที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นพิษทั้งนั้น
วันนี้ก็เอามาขีดเส้นใต้ปิดท้ายสัปดาห์กับเรื่องนี้อีกที

นักวิชาการเขาเอาข้อมูลไปเปรียบเทียบกับจีนเยอะเลยนะอาจารย์
บอกว่าเมืองก็ใหญ่รถก็เยอะคนก็เยอะโรงงานก็เยอะ
เขาทำสำเร็จอาจจะเป็นระบบการปกครองเขาเนี่ย

บ้านเราเป็นประชาธิปไตยแบบเจี๊ยวเจ้าหน่อย
อะไรที่ตัวเองไม่เสียประโยชน์ก็เจี๊ยวเจ้าหน่อย
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ